ไม่ควรที่จะต้องเกิดขึ้นแล้วแจ้งอาจารย์ชัชชาตินิดนึงนะคะ
มีคนไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยแล้วเรียบร้อยนะคะ

ในคดีความที่คุณหญิงสุดารัฐไปปราศัยที่เลย

ใจโดนกันทั่ว ใช่เป็นเพื่อนกันแล้วนะ